ที่อาหารป่ากันบ้างอยากจะแนะนำร้านนี้เพราะเขามีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดครับ
ตามผมมาเลยร้านนี้ครับตีเล็กแกงป่าตั้งอยู่ที่ตำบลขออภัยครับ
อยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีอยู่แถวนี้แหละโอ้ยบอกเลยว่าใกล้
ชลบุรีเอง คุณผู้ชมเขาบอกคนในพื้นที่เขารู้จักร้านนี้ดีกับเมนูแกงป่าที่รสชาติเลิศและอร่อยจริงๆ
แล้วเขาบอกว่าใช้ของจากท้องถิ่นของชาวบ้านที่เขาหามาเอง นี่ไง
คุณไปชลบุรีส่วนใหญ่คุณก็นึกถึงแต่แบบจะไปเที่ยวทะเลใช่ไหมล่ะ อาหารทะเลบ้างล่ะอะไร
อาหารป่าอาหารพื้นถิ่นเขาก็อร่อยนะครับเจ้าของร้านคุณหัทชัยแก้วสุวรรณนะฮะ
ก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาอยากทำร้านอาหารป่าที่มีรสชาติอร่อยถูกปากได้ปริมาณที่เยอะ
แต่ราคาจับต้องได้แล้วช่วยส่งเสริมอาชีพคนในชุมชนด้วย
ก็เลยทำให้ร้านของตนเนี่ยเลือกใช้ของที่ชาวบ้านเขานำมาขายเท่านั้น อืม
คนในพื้นที่บริเวณนี้เขาจะได้มีรายได้กันไงครับ เขาบอกว่าตัวเขาทางร้านเนี่ยก็ได้ทั้งความสดความสะอาดจากวัตถุดิบของคนในพื้นที่ด้วย
เมนูเด็ดนี่นี่ตักมาแกงไก่แกงไก่ ไก่บ้านต้มระ โอ้ยมีไข่อะไรด้วยนั่นอะ
โอ้โหอันนี้น่ากินเอามาทอดก็ได้ค่ะโอ้โหแล้วยังมีมากมายีกหลายเมนูที่เป็นอาหารป่ารสเด็ดนะครับค่ะ
ไปชิมกันได้ตีเล็กแกงป่าที่จังหวัดชนบุรีเบอร์โทรเดี๋ยวเราขึ้นให้แล้วที่สำคัญวันนี้สิ่งที่จะให้
ไม่ใช่แค่เบอร์โทรแต่มันคือโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดครับ
สวัสดีครับแฟนๆรายการตลอดข่าวทุกๆคน วันนี้ทางร้านของเรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝาก
แฟนๆรายการตลอดข่าวโดยเฉพาะครับ เพียงแค่บอกว่าคุณรู้จักร้านของเราจากตลอดข่าวที่ดูในวันนี้นะครับ
รับไปเลยครับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากทางร้าน วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ เอามีโอกาสลองไปทานกันดูผม ว่าหลายคนจดไม่ทัน ทีมงานครับผมขอกรุณาจด หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาอีกทีนึง นี่ขึ้นแล้วขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ ถ่ายรูปเก็บไว้เลย แล้วถ้าอยู่ที่ชลบุรีหรือใครเป็นนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางผ่านไปผ่าน ค่ะ อืมอืมนี่ค่ะ ค่ะ จ้า
มาแถวนั้นโทรไปเลยนะจองนู่นจองนี่หรือจะสั่งอาหารเอาไว้รอเลยแล้วแค่บอกว่าคุณมาจากรายการตลอดข่าว
ได้ส่วนลดแล้วอะ มีโอกาสลองไปทานกันดูนะครับ ดีเลย
โหเด็ดจริงมีโอกาสแวะเวียนไปนะคะอาหารป่าไม่ได้แบบว่ามีแต่พวกอะไรที่น่ากลัวน่ากลัว